ประเด็นหนึ่งนะครับเพราะว่าเขาบอกว่ามีเอกสารหลุดออกมาจาก
การประชุมของคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องกับวัคซีนนะครับ
มีการประชุมกันเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน
เป็นการประชุมของคณะกรรมการสามฝ่าย

คณะกรรมการวิชาการตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อ สองพัน
คณะอนุกรรมการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรค
แล้วก็คณะที่สามคือคณะทำงานวิชาการด้านบริหารจัดการ
และศึกษาการให้บริการวัคซีน
อย่างที่บอกไปประชุมวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ

เช่นไฟเซอร์ในประเทศไทย
ซึ่งเป็นวัคซีนจากเชื้อตายนะครับ
ถือว่าเป็นเทคโนโลยีเดิมดั้งเดิมที่มีความปลอดภัย
มันถูกนำไปใช้กับวัคซีนยี่ห้ออื่น

ดังนั้นเอามาพิจารณากันเถอะ
ว่าจะมีการจัดสรรการใช้วัคซีนไฟเซอร์ในไทยอย่างไร
ถ้าวัคซีนได้รับบริจาคมาจากสหรัฐ
ล็อตแรกคือ๑ล้านห้าแสนโดส
จะถึงไทยก็คือเดือนนี้กรกฎาคม
ที่ประชุมก็มีการเสนอแนวทางพิจารณาการให้วัคซีนไฟเซอร์
โดยแบ่งเป็น สาม กลุ่ม ที่จะถูกพิจารณาว่าจะให้ไฟเซอร์
กลุ่มแรกนะฮะคือกลุ่มเด็กอายุสิบสองปีแต่ไม่เกินสิบแปดปี
เพราะกลุ่มนี้ยังไม่เคยมีการพูดถึงว่าจะได้รับวัคซีนเมื่อไหร่ใช่ไหม
แต่ถ้าไฟเซอร์มันเหมาะก็เอามาฉีดให้กลุ่มนี้ก่อนดีไหม

ข้อเสนอที่สองกลุ่มที่ควรจะได้รับวัคซีนไฟเซอร์
คือกลุ่มเสี่ยงผู้สูงวัยโรคเรื้อรังหรือว่าหญิงตั้งคัน
ผู้ที่ยังไม่ได้รับวัคซีนในพื้นที่การระบาดสายพันธุ์เดลต้า
คือสายพันธุ์อินเดียนี่คือกลุ่มที่สองที่ถูกพิจารณา
ส่วนกลุ่มที่สามนะครับอันนี้เป็นกลุ่มที่สำคัญมากนะ
คือกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์เพื่อเป็นการฉีดกระตุ้นภูมิคุ้มกัน
หรือว่าเข็มสามนั่นเองนะฮะ ซึ่งในบันทึกการประชุม
มีการถกเถียงกันหลายความเห็นโดยเฉพาะในข้อสิบ
ข้อสิบก็คือเกี่ยวกับการฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์ นะฮะ
เขาบอกว่าบางคนก็เห็นเห็นควรว่าควรจะฉีดให้กับกลุ่มเสี่ยง
บุคลากรทางการแพทย์กลุ่มหน้าด่านเหล่านี้
แต่ก็มีความเห็นที่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากตอนนี้
คือความเห็นที่ระบุว่า ถ้าเราเอามาฉีดให้กลุ่มสาม
คือกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งได้รับสองเข็มไปแล้ว
ฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์ไม่มีผลในการป้องกัน
และทีนี้จะแก้ตัวยากมากขึ้น
นี่เป็นเหตุผลของคนบางคนที่เขาเสนอเข้าไป
ในข้อที่มีการเสนอกลุ่มสามเนี่ย

ทีนี้ในที่ประชุมเนี่ยเลิกลักเลิกลักนะ หันมองหน้ากันเอายังไง
สำหรับกลุ่มสามกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์หน้าด่าน
จะให้ฉีดไฟเซอร์เป็นเข็มที่สามหรือไม่
หรือถ้าฉีดแล้วมันจะมีผลต่อความ
สุดท้ายที่ประชุมมีมติแบบนี้ครับ
เห็นชอบให้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์ในระยะแรก

หญิงตั้งคันที่มีอายุคันสิบสองสัปดาห์ขึ้นไป
ในพื้นที่การประบาดรุนแรงสูงสุด
ก็คือกรทมและปริมณฑล
และที่สำคัญคือปัดตกข้อเสนอการฉีดเป็นเข็มที่สาม
ให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะครับ
โดยมีรายงานว่าเสียงหนุนให้ฉีดไฟเซอร์
บุคลากรทางการแพทย์มี๕เสียง
แต่ว่าเสียงค้านมี๓เสียง
แต่ก็ถูกมองว่าเสียงข้างน้อยกลับมีน้ำหนักมากกว่าเสียงข้างมาก
เสียงมีน้ำหนักมากกว่าห้าเสียงคุณ
ก็เลยเป็นที่มาของการตั้งข้อสังเกตว่า

เพราะว่าเอกสารในที่ประชุมมันหลุดออกมาโดยเฉพาะการพิจารณาข้อนี้
ใช่ค่ะทีนี้มันก็เลยกลายมาเป็นประเด็นนั้น
ในโลกโซเชียลก็เดือดในโลกโซเชียลก็ร้อนเลยคุณผู้ชม

แฮชแท็กฉีดไฟเซอร์ให้บุคลากรทางการแพทย์ ครับ

คนเนี่ยทวิตในประเด็นนี้ค่ะ

มีการเสนอความคิดเห็นแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์

มันไม่มีประสิทธิภาพอย่างนี้ไม่ต้องอาย

แล้วเราฉีดไฟเซอร์ให้บุคลากรเหล่านี้

ในการสร้างภูมิในการเพิ่มภูมิให้เขาดีกว่า

ร้อนโลกโซเชียลแล้วเนี่ยบุคลากรทางการแพทย์หลายคนเลยนะ ออกมาแสดงความคิดเห็นก็ออกมาเรียกร้องอะค่ะให้มีการฉีดไฟเซอร์ที่จะได้เดือนกรกฎาเนี่ยให้กับบุคลากรทางการแพทย์ด้วย รวมถึงทาง
ธิการแพทยสภาพลตำรวจเอกนายแพทย์อิทธพรธนเจริญนะคะ

นี่ค่ะคุณหมอโพสต์บอกว่า

ให้วัคซีนเข็มสามกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์

เป็นเสมือนทหารอาสาสู้ศึกโควิดสิบเก้า

ดังนั้นการออกรบก็จำเป็นจะต้องได้รับ

เพื่อให้พวกเขาสามารถอยู่รอด
ปฏิบัติงานคุ้มครองผู้ป่วยได้

เราจะสูญเสียบุคลากรทางการแพทย์อีกไม่ได้แล้ว
ไม่มีกำลังพวกเขาชีวิตของประชาชน
จะเข้าสู่ความเสี่ยงอันตรายอย่างหนัก
แล้วก็ติดแฮชแท็กอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่
แฮชแท็กขอเสื้อเกราะอย่างดีให้หมอพยาบาลและเจ้าหน้าที่ด่านหน้า
นะฮะซึ่งเลขาที่การแพทยศภาออกมาโพสต์ครั้งนี้
น่าจะเป็นเสียงที่มีน้ำหนักอยู่พอสมควรนะฮะ
ขณะที่นายรักไทยบุรภาคนะฮะอนุกรรมการประจำ
คณะกรรมาธิการการพลังงานวุฒิสภา

บอกว่าได้พูดคุยโทรศัพท์กับทีมสมาชิก
สภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐอเมริกาเรียบร้อยแล้วนะครับ โควต้าไฟเซอร์ล้านห้าแสนโดสที่บริจาคนี้นั้นสหรัฐอเมริกาประสงค์จะให้กลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ก่อนนะครับ วัตถุประสงค์จะได้ชัดเจนครับและ
ไหนเปิดเผยได้ผมจะนำมาถ่ายให้ดูนะครับ
ล่าสุดนายอนุทินชาญวิรากูลรองนายก

ระบุว่าเอกสารที่หลุดออกมานั้น
จริงเป็นเอกสารภายในและเป็นเพียงความเห็นเท่านั้น

แต่ว่ามันยังต้องรอสรุปความเห็นนะครับ
ส่วนจะนำวัคซีนไฟเซอร์มาฉีดเป็นเข็มที่๓

ผู้สื่อข่าวก็ถามถึงข้อความในเอกสารที่ระบุว่า
หากใช้เป็นเข็มที่สามแก่บุคลากรทางการแพทย์

ไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอหรือไม่

บอกว่าตรงนั้นต้องสอบถามไปยังอาจารย์เหล่านั้นแหละ

โดยที่ยังไม่มีแนวทางปฏิบัติหรือผลบังคับใช้

การประชุมคณะกรรมการวิชาการจะมีอาจารย์แพทย์

แม้ว่าจะไม่ได้เป็นข้าราชการในสังกัดกระทรวง

แต่ว่าท่านสละตัวเองเข้ามาให้ความเห็นของตัวเอง
ทีนี้เวลาท่านให้ความเห็นจะมีการบันทึกไว้
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นแนวปฏิบัติ
เพราะว่าหลังจากนั้นต้องมีอีกหลายขั้นตอน
ที่ต้องตกลงกันว่าจะปฏิบัติไปในแนวทางไหน
ก็เรื่องนี้มันไปถึงสายการเมืองแล้วนะนะฮะ
อะไรต่างๆ โดยเฉพาะทางฝ่ายค้านฮะอย่างพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาก็ทวีตข้อความมาขอให้สังคม
จี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องชี้แจงประเด็นร้อนประเด็นนี้โดยด่วนนะครับ ส่วนสถานการณ์การติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะฮะวันนี้รายงาน
ตัวเลขยังน่าตกใจนะครับ หกพันหนึ่งร้อยหกสิบหก ราย
แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อใหม่ทั่วประเทศ หกพันแปดสิบสอง ราย
แล้วก็ที่ติดเชื้อในเรือนจำ แปดสิบสี่ ราย
ผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพันสองร้อยสามสิบสาม ราย
ผู้เสียชีวิตยังเยอะครับห้าสิบราย
รวมผู้เสียชีวิตสะสม สองพันสองร้อยเจ็ดสิบหก ราย
ส่วนผู้ป่วยที่รักษาหายแล้วรายวัน
ก็มีจำนวนเพิ่มขึ้น สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ราย

ตัวเลขช่องสีออกแดงผู้ติดเชื้อเพิ่ม
กับตัวเลขสีชมพูอ่อนผู้ติดเชื้อสะสม
ขออภัยกับสีเขียวผู้ที่รักษาหายแล้วเนี่ย
มันเริ่มที่จะไม่ไปในทิศทางเดียวกันแล้ว

ติดเชื้อเยอะรักษาหายน้อยลงแล้วนะฮะ
แต่ก่อนบางช่วงบางตอนรักษาหายมากกว่าการติดเชื้อ

คุณผู้ชมคะเห็นตัวเลขแล้วส่วนรายละเอียดต่าง
เดี๋ยวรอฟังสอบคอแถลงช่วงประมาณเที่ยงครึ่งนะคะ